ส่วนประเด็นดราม่าสอสอเอาเข้ากล่องกลับบ้าน

รองประธานสภาบอกว่าเออเอากลับไปเถอะ

เอากลับไปเถอะอาหารไม่งั้นมันเหลือ

นี่แหละครับหลังจากมีอ้อรู้แล้วรู้ตัวแล้วเหรอ
เขาบอกสสภูมิใจไทยนะ สสภูมิใจไทยที่ถ่ายรูปนี้นะครับสสสิริลพัฒน์กองตะการสสกรุงเทพก้าวไกลเนี่ยเก็บอาหารกล่อง อ๋อเหรอ
แล้วแล้วเอาไปแชร์เนี่ยนะครับนี่แหละเรื่องนี้นะครับ
เข้าหาลือในที่ประชุมสภาเมื่อวานเลยนะครับ

แล้วเขาก็ประนามด้วยนะ
รองประธานสภานะครับที่เป็นประธานในการประชุมณขณะนั้น ระบุว่าวินิจฉัยว่าการนำ
ข้าวกลับบ้านเนี่ยหลังเลิกประชุมเพราะว่าบางครั้งปิดประชุมเร็วเนี่ยนะครับไม่เพียงสสนะ
เจ้าหน้าที่น่ะที่ดูแลจัดงานเนี่ยเอากลับได้ เอากลับได้เดี๋ยวมันเสียของลองฟังดูฮะอ๋อ
ผมก็คิดว่าไม่มีกฎหมายห้ามนะครับให้ รับประทานในสภาหรือเอากลับบ้าน
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะครับถ้าตอนเย็นอาหารเหลือทางเจ้าหน้าที่ก็ใส่ถุงอย่างที่ท่านพูดแล้วครับ
แล้วก็เอากลับบ้านกัน นี่แหละครับขณะที่คุณหมอทศพรเสรีรักษ์ครับ
ประธานสภาอนุญาตให้เอากลับบ้านได้ปิดประชุมแล้วครับ
ท่านใดว่างค่ำไปเจอกันที่ราชดำเนินครับ
แฮชแท็กประชุมสภาเออนอกจากหมอทศพรที่ทำแบบนี้ผมเคยเห็นนะ
ที่ราชดำเนินจะมีคนเอารถกระบะไปเลยนะ

คุณหมอทศเนี่ยโอ้โหอาหารเหลือเพียบเลยอะ
เนี่ยครับเจ้าหน้าที่ก็ตักใส่ถุงแยกข้าว
ตักใส่ถุงแยกข้าวนะสะดวก
ใครจะเอากลับไปก็จะได้สะดวกสะดวก
ส่วนงบประมาณค่าอาหารรับรองสอสอ

นะครับดูกันเป็นปีเลยแต่ละปีมีเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ย้อนกลับไปสักห้าปีได้ไหมนะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อย
คุณผู้ชมดูหน้าจอนะครับ
พบว่าได้จัดสรรตามการเฉลี่ยของวันประชุมแต่ละสัปดาห์
และจัดสรรให้ครบถ้วนพอดี
กับจำนวนสอสอตามรัฐธรรมนูลกำหนดไว้ห้าร้อยคน
แต่ยังพบว่ามีเหลือจนต้องนำไปบริจาคหรือแจกจ่าย
ข้าราชการแม่บ้าน
โดยงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดสรรงบรวม เจ็ดสิบสองล้านสามหมื่นหนึ่งพัน บาท
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดสรรงบที่มียอดเท่ากันคือค่ะ
โอ้โห แปดสิบเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นบาท
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้อนไปโอ้โหมันยิ่งเยอะเว้ยนะ
จัดสรรงบประมาณ เก้าสิบหกล้าน เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท

เออนะครับยังไม่เยอะสุดย้อนกลับไปปีหกสอง
นะแต่อันนี้ลดอันนี้น้อยปีหกสอง
อันนี้ทำงบช้าทำงบช้า
นบาทนะครับปีนี้ทำงบประมาณล่าช้าอย่างที่ดอมว่า
นะครับสภาเนี่ยนะสภาจึงขออนุมัติงบเดิมไปก่อน
นอกจากนี้ยังมีงบค่าอาหารให้กับกรรมธิการยอดเท่ากัน
นะครับในปี สองพันร้อยหกสิบหก ถึง สองพันร้อยหกสิบสาม ย้อนไป
ปีละ สามสิบสี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท
วิปฝ่ายค้านจัดงบเท่ากันทุกปี
นะครับมียอดอยู่ที่หนึ่งล้าน
โอ้โหแรกกันสบายใจประชาชน
รู้ใช่ไหมว่าพี่เปลี่ยนคำว่าอะไร อืม
แลกกันสบายใจประชาชนซื้อกิน
มีแต่แพงจนจะอดตายและ
แบ่งงบไปอาหารกลางวันเด็กนักเรียนบ้างเถอะ
พี่เปลี่ยนคำว่าแรกมันไม่ใช่ลอลิงถูกป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออครับ เนี่ย
แล้วดูค่าอาหารเมื่อกี้พี่เบิร์ตบอกงบเท่าไหร่นะ
ปีหกหกเนี่ยเจ็ดสิบสองล้านใช่ไหม
คือถ้าเกิดเขามาเฉลี่ยคุณผู้ชมสสสว
คือถ้านับรวมนะต่อหัวต่อคนต่อวันนะหัวละ หนึ่งพัน
คิดดูสิมื้อเช้าสองร้อยค่าอาหารร้อยห้าสิบค่าเครื่องดื่มห้าสิบ
มื้อกลางวัน สี่ร้อย มื้อเย็น สี่

มื้อค่ำหรือว่ามื้อดึกเวลาที่แบบประชุมเลิกแบบ

แล้วลองมาเปรียบเทียบดูถ้าเกิดงบค่าอาหารสอสอหัวละพัน
งบค่าอาหารของทหารเกณฑ์หัวละ สี่สิบห้า บาทถึง หกสิบ บาทต่อคนต่อวัน

ใช่ ถ้าเกิดว่าดอมเสียงสูงแล้วดอมต้องเสียงสูงต่อไปอีก
เด็กนักเรียนอนุบาลถึงปหกงบค่าอาหาร
ถ้าเป็นโรงเรียนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนขึ้นไปคือหัวละ ยี่สิบสอง บาทต่อคนต่อวัน

เออสอสอเขาออกไปกินที่ไหนไม่ได้นะเขาต้องประชุมกัน
ยาว เอาแล้วทำไมอาหารเหลือพี่ออกไปไหนไม่ได้

แต่อยากรู้ข้องใจเหลือเกินสสพรรคภูมิใจไทย

ว่าที่ท่านมองว่าเอ๊ะทำไมแล้วสอสอคนอื่นห่ออาหารกลับบ้านไป

เออก็งบค่าอาหารสักขนาดนี้